คุณผู้ชมคะเรื่องของเจ๊อ้อยที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มหาวิทยาลัย
แล้วโดนลักพาตัวไปเอาเชือกรัดคอแล้วก็ไปทิ้งเหวเนี่ยนะ
ดูความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการแถลงปิดคดีกรณีของเจ๊อ้อยดาลันนะคะ
โดยพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านก็แถลงข่าวค่ะ
บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยคือนางสาวสาวที่เราได้ยินในข่าว
ชื่อว่านางสาววิลาวันแสงประดับเพชรอายุ สามสิบแปด ปี
อีกคนนึงที่เราได้ยินคือก๊อฟนายนิติจุนสำราน
รับสารภาพแล้วนะว่ามีการวางแผนเตรียมการ
คือนางสาวสาวเนี่ยเขาก็ยอมรับค่ะเอาเงินสองหมื่น
จ้างวานในก๊อฟนัดเหยื่อมาเจอที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็เปลี่ยนให้ตัวเจ๊อ้อยเนี่ยไปขึ้นรถเก๋งนางสาวสาวเป็นคนขับ
หลังจากนั้นขับผ่านหน้ารีสอร์ทจังหวะนั้นที่ในก๊อฟเอาเชือก
รัดคอเจ๊อ้อยจนนิ่งแล้วสลับให้นางสาวสาวเนี่ยมารัดคอซ้ำ
แล้วเอาร่างเจ๊อ้อยไปทิ้งในเหวลึกถามว่าทำไมอะทำไมต้องฆ่า
ก็นางสาวให้เจ๊อ้อยเนี่ยดาวน์รถสามคัน
แล้วก็มีการติดตามทวงค่างวดจากไฟแนนซ์
จ้อยก็เลยถามนางสาวสาวไงนางสาวสาวเองก็ไม่พอใจแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
คือนางสาวสาวกับเจ๊อ้อยเนี่ยก็เป็นเหมือนกับรุ่นพี่รุ่นน้อง
เป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
แล้วตอนที่นางสาวเนี่ยนะ ตอนที่สื่อพยายามจะถามนางสาวสาว
ไม่ยอมคุยเลยไม่ยอมคุยเอาเสื้อคลุมปิดบังใบหน้า
คุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยเล่าข่าวไปที่ส่วนหนึ่งนางสาวสาวสารภาพ
เพราะว่าเหมือนกับเจอวิญญาณของเจ๊อ้อยมาตามอยู่ตลอด
คือเปิดมาก็เห็นวิญญาณของเจ้าอ้อยยืนอยู่กับนักข่าวอะค่ะ
หลอนขนาดนั้นเลยเลยต้องรับสารภาพ
แล้วส่วนในกอล์ฟผู้ร่วมก่อเหตุก็มีท่าทีผ่อนคลายลง
แล้วก็ยอมคุยกับนักข่าวลองฟังดูแล้วกันค่ะช่วงนี้
ทีนี้สามีของสาวบ้างแล้วกัน

แต่ว่าผมไปกับเมียผม
เพราะว่าเมียผมมาบอกว่ามีคนมาจำนำไว้

แล้วก่อนหน้าเนี่ยเมียผมก็เคยเล่าเรื่องหนี้สินให้ฟังหลายเรื่องแหละ

คุณผู้ชมคือมันเกิดเหตุการณ์นี้สามสิบมิถุนาใช่ไหม

ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
แล้วอะไรแล้วก็ เขาไม่ขอออกที่จะมาอยู่ตรงนี้ อันเนี้ย อันนี้คือเขาเครียดเขายังไม่ยังไม่อยากทำอะไรตรงนี้แล้วผมก็ไม่ขอตอบอะไรไปมากกว่านี้แล้วกันนะขอบคุณมากนะครับ อืม สำนึกแล้วคือยังไงล่ะเขาบอกเขา พูดว่าเครียดเหรอฮะ แล้วเมื่อวานนะมีคนนึงมาบุกโรงพัก
คืออยากเจอหน้าอยากเจอหน้าสาว
คนคนนั้นที่มานี่ค่ะครูหนึ่งครูหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วบอกว่าอะไรรู้ไหมอยากเจออะ
อยากเจอหน้าสาวอะเพราะว่าสาวเนี่ยแหละคือคนที่ขอร้องให้ครูหนึ่งเนี่ยนะดาวน์รถให้เป็นชื่อของครูหนึ่ง
แอคคอร์ดสีบอลนั่นแหละเอาแชทมาโชว์ด้วยครูหนึ่งเอาแชทให้กับ
นักข่าวดูเลยบอกว่านี่ไงเหมือนกับว่าสาวจะไลน์มาจะแชทมา
เพื่อเตรียมเพื่อเตรียมกับครูหนึ่งนี่ไงเขียนเอาไว้คุณผู้ชมดูสิ
พี่หนึ่งคะ เรื่องรถรบกวนพี่บอกว่าพี่ซื้อเองแล้วให้หนูยืมใช้
เพราะเห็นว่าหนูรถเสียบางครั้งก็อาศัยให้รับส่งลูกให้ด้วยนะคะ
หนูกลับมาตอนตีสี่เนี่ยเป็นหลักฐานแชทนะคะ
เนี่ยก็คือบอกให้รู้ว่าเนี่ยหนูกลับมาเมื่อตอนตีสี่ทีนี้พอได้เจอหน้ากันนะ
สาวกราบกราบแล้วก็ร้องไห้กอดครูหนึ่งเลย
อันนี้เป็นมุมที่เราถ่ายจากแบบเนี่ยข้างในคุณผู้ชมลองดูนะครับ
เนี่ยถ่ายจากด้านบนแล้วก็เห็นจังหวะนี้ที่สาวกับครูหนึ่งได้เจอหน้ากันนะคะ
กอดกันแล้วก็กราบ ตำรวจอะนะพาสาวกับกอล์ฟเนี่ย ไปทำแผน
สามีของครูหนึ่งก็ชื่อก๊อฟคนก็เลยเข้าใจว่าอ้าวนี่ไง
นี่ไงครูหนึ่งเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่าครูหนึ่งบอกไม่เกี่ยวเลยนะ

ก๊อฟก๊อฟผัวฉันเนี่ยไม่ใช่ก๊อฟที่ที่ก่อเหตุนะ

แล้วก็นี่ค่ะตอนที่พาไปทำแผน
แล้วก็ส่งฝากขังศาลวันนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องพี่ระพีใครที่ตามข่าวนี้
มาเป็นข่าวในนี้ด้วยล่ะพี่ระพีเนี่ยพาลูกชายของเจ๊อ้อยเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวน
แล้วพี่ระพีเชื่อว่าการตายของเจ๊อ้อยเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับขบวนการดาวรถไปขายต่อ
หรือว่าปล่อยเงินกู้นอกระบบมันจะเชื่อมโยงกับกรณีของแอมที่ผ่านมาหรือเปล่า
พฤติการคล้ายกันเลยคล้ายกันหลายอย่างด้วย
อันนี้พี่ระพีก็เลยออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วยนะคะ